ท่านผู้ชมครับมีหญิงสาวคนหนึ่งเธอเป็นคุณแม่มือใหม่นะฮะ
เธอได้โพสต์คลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างไม่คาดฝันของตัวเอง
กำลังนั่งเลี้ยงลูกอยู่อยู่กับคุณแม่ของเธอ
ที่เป็นยายของเด็กแล้วอยู่เธอก็แบบชักเกร็งแล้วก็ล้มนอนลงไปเลยนะครับ

ภาพจากกล้องวงจรปิดในบ้านนะครับ

เนี่ย คือคุณยายก็คือคุณแม่ของคุณโบนี่ก็เรียกลูกเขยนะชื่อนายนะฮะนี่อุ้มหลานอยู่ด้วย
นี่แล้วเธอจังหวะที่เหมือนกับชักเกร็งแล้วก็หน้าตาคอบิดเบี้ยวก็หงายหลัง ล้มลงนอนไปเลย
พยายามจะฝืนตัวลุกขึ้น นี่สามีก็รีบเข้ามาช่วยนะครับ
วินาทีชีวิตจริงนะฮะ คือเธอก็นำภาพจากกล้องวงจรปิดในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
มาแชร์ประสบการณ์นะครับคุณโบนะครับหรือว่าคุณโบวี่วีว่านะ
เป็นเจ้าของคลิปเจ้าของโพสต์นะครับเธอบอกว่าตอนนั้นเธอกำลังนั่งอยู่กับแม่
แม่ก็อุ้มหลานอยู่เพราะเธอเพิ่งคลอดลูกสาวได้ไม่นานอายุเพิ่งสองเดือนนะครับ
อยู่ก็ชักเกร็งคอมันหันเอียงไปเองแล้วปากเบี้ยวแล้วก็ล้มฟุบหงายหลังไปเลย
ยายก็ตะโกนเรียกลูกเขยนะให้รีบเข้ามาช่วย นี่ฮะ
หลังจากนั้น ก็จะเป็นคลิปที่ทุกคนพยายามช่วยเธอนะครับ
อย่างแฟนที่พยายามเข้ามาช่วยนี่เห็นไหมฮะจะไปส่งแล้วจะพาไปแล้วก็รีบนะฮะ
คือตอนนั้นเสื้อแบบไหนกลับด้านถูกด้านผิดใส่ก่อนแล้ว
คือรีบมากแล้วตกใจด้วย ถูกต้องฮะเป็นผมผมก็รีบอย่างนี้แหละ
นี่ฮะส่วนคุณแม่ตอนนั้นก็ต้องดูแลหลานนะ คุณแม่ก็ตกใจนะครับ
คือความจริงคุณแม่เองตาก็มองไม่ค่อยชัดรู้แค่ว่าลูกสาวต้องเป็นอะไรแน่
ขาก็ไม่ค่อยแข็งแรงเห็นไหมฮะก็อุ้มหลานไปด้วยพยายามไปเปิดประตูให้
นี่แล้วก็ นี่ฮะ ให้ลูกเขยนี่รีบพาเธอไปหาหมอ
ก่อนหน้านี้นะครับทางเจ้าของโพสต์ก็เคยแชร์ประสบการณ์เฉียดตาย
จากการชักเกร็งมารอบหนึ่งแล้วนะครับเมื่อต้นปีนะฮะมกราคม
ตอนนั้นเธอท้องแก่ใกล้คลอด วันนั้นช่วงเช้าอยู่เธอก็มีอาการปวดหัวกระทันหัน
จนต้องไปโรงพยาบาล ก่อนจะตรวจพบว่าเส้นเลือดในสมองแตก
ก่อนหน้านั้นเธอ ไม่เคยมีอาการ ชักมาก่อน เลยนะครับสุขภาพของเธอ ที่ผ่านมา ก็แข็งแรงปกติ ดี จริงๆมัน ก็เหมือนคนท้องทั่วไปที่พอท้องก็ไป
ไม่มีโรคประจำตัวด้วย ไปหาหมอตามนัดที่ฝากคันตรงเวลาทุกครั้งด้วย
เหตุการณ์ในครั้งนั้นเธอต้องรักษาตัวในห้องไอซียูอยู่หกวัน
กลับมาพักฟื้นที่บ้านอีกหนึ่งเดือนนี่เธอเคยแชร์ไว้
คลอดลูกสาวจนปลอดภัย
ซึ่งเธอก็ไม่คิดว่าจะกลับมามีอาการชักเกร็งเกิดขึ้นอีกครั้ง
ก็เลยสงสัยว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องภาวะคันเป็นพิษหรือเปล่า
หลายคนเห็นคลิปเห็นเหตุการณ์ก็แสดงความเป็นห่วงนะครับ

เกี่ยวกับอาการของเธอเธออัปเดตอาการล่าสุดนะครับ
บอกว่าตอนนี้อาการปลอดภัยทุกอย่างแล้ว
แล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจทุกความห่วงใย
มีคนมาคอมเมนต์แชร์ประสบการณ์ใกล้ตัวเหมือนกันนะครับ
บอกว่ามีอาการคล้ายกันเลยเหมือนกับคุณโบเลย
แล้วก็แนะนำทุกคนให้หมั่นสังเกตอาการตัวเองและคนรอบตัว
ที่สำคัญก็คือต้องตั้งสติ
แล้วก็มีความรู้เรื่องการหลักการปฐมพยาบาลเบื้องต้น
กับคนที่เกิดเหตุลักษณะแบบนี้ไว้บ้างก็ดี
ทั้งตัวเราเองหรือว่าคนใกล้ตัวนะครับ
เราสอบถามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไปยังคุณหมอกอล์ฟนะครับ
นายแพทย์สิทธาลิขิตนุกูลเจ้าของเพจคุณหมอสตอรี่
นะฮะหมอก๊อฟอธิบายแนวทางการรักษานะครับ
รวมทั้งสิ่งสำคัญก็คือการประถมพยาบาลเอาไว้ด้วย
ลองฟังนะฮะ
เรื่องของการรักษาเราต้องหาสาเหตุได้ได้นะครับว่า
เขาเป็นการชักจากอะไรเป็นโรคของสมองหรือเปล่า
ถ้าเป็นโรคตรงไหนติดเชื้ออะไรยังไงรักษาให้ถูกจุด
รับประทานยากันชักอย่างต่อเนื่องยาวๆไปเรื่อยๆเลยนะครับ

บางคนไม่ดีขึ้นจริงก็ต้องผ่าตัดหรือว่า
จี้ไฟฟ้าที่สมองก็มีส่วนนะครับ

ให้ทำตามขั้นตอนดังนี้นะครับ
ขั้นตอนแรกคือให้ผู้ป่วยพยายามนอนตะแคงนะครับ

ไม่ว่าจะมีเศษน้ำลายเศษอาหารอยู่ก็ไม่อุดกั้นนะครับ
ข้อที่สองหาหมอนหรือว่าอะไรนุ่มๆมารองศีรษะกันการกระแทกครับ

เสื้อผ้าถ้าเกิดรัดต้องปลดกระดุมนิดนึง
แว่นตาถ้าใส่เอาออกนิดนึงนะครับ
ข้อที่สี่สำคัญที่สุดอย่าหาอะไรยัดปากผู้ป่วยนะครับ
บางคนเชื่อว่าเอาช้อนไปงับเพื่อไม่ให้ฟันกัดถูกลิ้นจริง
จริงแล้วอาจจะเกิดการบาดเจ็บของฟันผู้ป่วยได้
และข้อที่ห้านะครับถ้าชักนานเกินสามนาทีครับอั
ต้องเรียกรถพยาบาลหรือ หนึ่งหกหกเก้า ทำการช่วยเหลือนะครับ อ่านี่ฮะ คือพยายามปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้วเรียกรถกู้ภัยกู้ชีพรถพยาบาลมาช่วยเหลือให้เร็วที่สุด อืมค่ะ นะคะต้องเรียนรู้วิธีปฐมพยาบาลเบื้องต้นในหลายๆเหตุการณ์ที่เป็นเหตุการณ์ฉุกเฉินนะ
ใช่คือโดยเฉพาะถ้าเกิดเป็นอาการลักษณะเส้นเลือดในสมองแตกอะไรพวกนี้

ไม่อย่างนั้นมันจะมีอาการตามมาแล้วมันต้องรักษาอาการต่อเนื่อง